อยู่ที่อุดรธานีนะคะนี่ก็ทะเลาะกันเหมือนกัน

น้องสาวกินเหล้าเมาแล้วไปเจอพี่ชาย
เอารถจักรยานไปจอดขวางประตูห้องนอน
คนเมากำลังจะนอนอะเอารถมาขวางทำไม
เอามีดไปโวยวายใส่พี่ชาย
แต่สุดท้ายพี่สวนมีดเข้าปากเลยค่ะ

ดูเรียกกู้ภัยมานี่ปิดผ้าปิดแผลเลย
เพราะว่าโดนมีดเสียบเข้าไปเลยนะคะ
ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะตำรวจสพห้วยหลวง
เข้าควบคุมตัวนายประมูลวัยหกสิบสามปี
ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นที่ตำรวจจับอยู่ที่พื้นนั่นนะคะ

หลังจากที่ไปแทงน้องสาวตัวเองกับน้องเขยจนเจ็บ
มีดปลายแหลมยาวประมาณหนึ่งฟุต
ฟุตถ้านึกไม่ออกคือหนึ่งไม้บรรทัศน์นะคะ
เล่มนี้เลยค่ะ ยึดมาได้
นางสาวจอคนเจ็บก็คือน้องสาวคนก่อเหตุนี่แหละ
โดนแทงเข้าไปที่ตรงระหว่างปากกับจมูกหนึ่งแผลค่ะ
ส่วนสามีเธอเนี่ยก็โดนแทงที่ขาได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ตอนที่ให้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังยังเมาอยู่นะพี่อุ๋ย
คือคุณจอเธอเล่าบอกว่าคือก่อนเกิดเหตุอยู่ในบ้าน

พี่ชายก็เลยแย่งมีดไปแล้วก็แทงเธอจนเจ็บ
พอแฟนเข้ามาช่วยก็เลยโดนแทงไปด้วยกันเลยค่ะ
ฟังเขารู้เรื่องไหมว่าตกลงประเด็นมันคือยังไง

แสดงว่าอัดอั้นตันใจมาก

บอกว่าพี่ชายเป็นโรคจิตชอบถ้ำมอง
แล้วก็อะไรเอาขยะมาอะไรงงอะมันคงหลายเรื่องอะเนาะ

ก็อย่างที่บอกเมาแล้วทะเลาะกันนะคะ

สามีนะไปโรงพยาบาลก่อนรักษาแผลก่อน

ก็คือว่าก่อนเกิดเหตุ
ผมก็เอาจักรยานไปพิงประตูห้องนอนน้องใช่ไหม
และกำลังจะขนของเก่าที่เก็บไว้ใต้ถุนบ้านไปขาย
ไอ้เจ้าน้องสาวมันก็นั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนที่หน้าบ้าน

ถือมีดทำครัวมาด่าเอาด่าเอาแล้วจะทำร้ายผมอะ
ผมก็เลยแย่งมีดแล้วก็ช่วงชุลมุนแทงสวนไป

คุณคำผุนนะคะพี่สาวของคนเจ็บป้าจอ
แล้วก็เป็นน้องสาวของ นายประมูลด้วย

ก็บอกบ้านฉันครอบครัวใหญ่ยังไง

สองคนเนี่ยจอกับประมูลเนี่ยอยู่บ้านพ่อแม่ที่เป็นมรดก

แต่ไม่เคยรุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันนะ

คนที่เป็นพี่น้องร่วมท้องเดียวกันมาเนอะ ครับ
ก็อยากจะบอกทั้งพี่ชายและน้องสาวว่า

ก็รักและดูแลกันดีให้มันมีความสุขได้ไหมล่ะ
อันนี้เขาฝากบอกมาคนในครอบครัวนะคะ
แต่ยังไงก็ตามตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาในประมูลค่ะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ก็คุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วล่ะ